เชียงรายเนี่ยคุณผู้ชมฮะพนักงานขนส่งสินค้าหรือว่า
เขาส่งอย่างอื่นด้วย เพราะว่า ตำรวจไปจับมาได้ฮะ อะไร อะ ฮะ
ไฟไม่กระพริบอยู่เลยมันกระพริบ

แพ็คมาแล้วแม่ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับข้างในเนาะ ดูหน่อยเนาะพี่เนาะ
ส่วนนี้มันไม่เกี่ยวกับลำพุงอยู่แล้ว แกจะให้ผมแบบค่าส่งอะ สองสามร้อยอย่างเงี้ย

ชัดเจน เอาเลยปอกระบา ปลดล็อกละ แกไม่ได้ส่งบ่อยครับ กี่รอบผมจำไม่ได้ละ โอ้โห

คือบางคนเห็นแล้วก็มันคือแป้งไม่ใช่แป้งเฮโรอีน ฮะ

แงะลำโพงก่อนที่พนักงานขนส่งเอกชนเนี่ยเอาไปส่งให้ลูกค้า

แต่ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมลำโพงมันหนักกว่า
ปกติอะเออพอแงะดูอ้าวเอาแล้วสิ

เจอเป็นแพ็คมาแพ็คมาอย่างดีสุดท้ายเป็นเฮโรอีนอัดแท่งหกก้อนครับ

ใช่นี่ พันด้วยเทปใสนะยัดยัดไส้ใส่ในลำโพงแบบนี้เลย
เขาจับกลุ่มได้ช่วงเที่ยงคืนยี่สิบสิงหาคมครับ

คือตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสองเจ็ดเนี่ยไปตั้งจุดตรวจบนถนนบ้าน
นาโตหมู่ยี่สิบอำเภอแม่ฟ้าหลวงที่เชียงราย

ก็เหมือนรถขนส่งเอกชนยี่ห้อดังเลยนะยี่ห้อหนึ่ง

คนขับชื่อชายาวุฒิอายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วก็เป็นพนักงานส่งพัสดุนี่แหละ
ตำรวจก็เลยแสดงตัวขอตรวจคนครับ
จนไปพบไอ้กล่องพัสดุที่แจ้งว่าเป็นลำโพง
แต่น้ำหนักก็ พอถือดูแล้วยกขึ้นยกลงดูแล้วเอ้ยมันหนักกว่าปกติ
ชายาวุฒิคนขับบอกว่ารับกล่องพัสดุนี้มาจากผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่หมู่บ้านมงค์เก้าหลังตะบนเทิดไทยที่แม่ฟ้าหลวงครับ
ให้นำพัสดุส่งไปยังผู้ส่งนะเอาชื่อผู้ส่งก่อนชื่อ
ในเก๊ง จะให้ไปส่งกับนางสาวจันจีรา
ซึ่งภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
ค่าจ้างส่งเนี่ยเป็นเงินสด สามร้อยหกสิบ บาท
ตามน้ำหนักและขนาดของพัสดุ
ไม่รู้เหมือนกันว่าในพัสดุมันคืออะไร
ก็คิดว่าลำโพงละมั้งอย่างไรก็ตามตำรวจไม่ปักใจเชื่อ

ไปพบว่าข้อมูลนะมีข้อมูลมาว่า
ผู้ขนส่งคนนี้เนี่ยเคยรับพัสดุของผู้หญิงคนนี้
ไปส่งให้ผู้รับหลายต่อหลายครั้งแล้วหลายรอบแล้ว

และส่งตำรวจสภแม่ฟ้าหลวงดำเนินคดีต่อไปฮะ